จากการเสียชีวิตขณะที่ฝึกโดดร่มนะคะของทหารสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้านะคะ
เป็นอุบัติเหตุก็คือร่มไม่กลางเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้น
ทำให้ทหารนายนี้ตกกระแทกพื้นเสียชีวิตเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีการตั้งบำเพ็ญเอ่อ
กุศลศพนะคะอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเขาบอกว่ามีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นนะคะ
ในขณะที่มีการเปิดเพลงรักนี้มีกรรมในช่วงของการทำบุญตอนเช้าเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเพลงโปรดของสิบเอกจารุพงศ์ผู้เสียชีวิต นางบุญเลียมแม่ของสิบเอกจารุพงศ์ค่ะ
แสดงอาการคล้ายถูกผีเข้าขึ้นมาทำให้คนในงานเชื่อว่าวิญญาณของสิบเอกจารุพงศ์มาเข้าสิงแม่ตัวเอง
ซึ่งเพื่อนทหารที่มาร่วมงานศพบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้นะคะ
โดยจะเห็นเห็นในคลิปแม่ของผู้ตายร้องไห้โผล่เข้ากอดด้วยไปชมภาพกันค่ะ
คำพูดที่นางบุญเลียมพูดออกมาระหว่างที่ถูกวิญญาณเข้าสิง
ก็คือบอกกับเมียของสิบเอกจารุพงศ์บอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะพี่ไม่ได้ดูแลแล้วรักมาก
ทางญาติแล้วก็เพื่อนทหารก็คอยปลอบใจรับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลอีกทางหนึ่งนะคะ
นางบุญเลียแม่ของสิบเอกจารุพงศ์เชื่อว่าวิญญาณลูกชายมาเข้าสิงครั้งนี้
น่าจะมาร่ำลาเมียและเพื่อน
อยากบอกลูกว่าแม่รักลูกมาก
ภูมิใจที่ลูกได้ทำตามความฝันทำหน้าที่ชายชาติทหาร
ขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
แล้วเพลงจังหวะที่เพลงเปิดนะความหมายดีพอดีนะ
เกิดมาชาติหน้าถ้าหากมีขอให้สองเรานี้ไม่มีอะไรกีดกั้นอะไรแบบนี้นะ